นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

มหาสนุก เออใช่

รถตุ๊กตุ๊กมรถมหาสนุก

สีสันมันดูน่าสนุก

ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหา
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ

มาที่ไหนสนุกที่นั่น เพราะนี่คือรายการ
รถ มหาส นุก รถมหาสนุก

จะเดินทางไปทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับ

ซึ่งเป็นขวัญใจของคุณทุกคนเลย

จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เต้น การ เต้นอย่างนี้ แต่ว่าดารามหาสนุกของเราเนี่ย พร้อมแล้ว ไปพบกับ ครับ
เขากันเลยค่ะ คุณเสนาหอยคุณเฟิร์นแล้วก็คุณโจ๊กโซคู สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คุณเฟิร์นคุณโจ๊กโซคูลเลย คุณโจ๊กเคยมาเฮ้ ย

ส่วนตัวไหมพี่ ดนตรี จะไหวเหรอครับผม สะ อะอะอะอะ อะ เออโทษนะฮะครับผม

บาก ตัวท้ายด้วย คุณโจ๊กปกติมีท่าเต้นไหมออกงานออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย อ๋อนี่หน่อยครับ อันนี้หน่อยครับ อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไร ลงไม่ได้เหรออันนี้ลงไม่ได้ หาทางลงไม่ได้ ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ลงไม่ได้อะโอเคนี่คือดารามหาสนุกทั้งสามท่านครับ เดี๋ยวเจอประจำที่เลย

ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

เพื่อค้นหาว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
วันนี้จะพาย้อนกลับไปในยุคของการเต้นลีลาศครับ ค่ะ

มากขึ้นเรื่อยๆวันนี้จะมาตามหาครับว่า
ใครคือนักเต้นลีลาศตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้วพบปริศนาทั้งสามท่านเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ เป็นไง เป็นไงพี่ สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อวีรชัยลูฟาโน่ครับ

สวัสดีค่ะ ลึตาพชรพรทองถนอมค่ะ

คุณรุ่งอายุ ห้าสิบสอง ดูหมายเลข
สาม สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวัฒน์คงสมพงศ์ครับผม

ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้เนี่ยสามนาที

แล้วเก็บไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ

หรือตอบคำตอบที่มันเป็นประโยชน์หรือเปล่า
อันนี้อยู่ที่ปริศนาแล้ว

ผมอยากถามเบอร์หนึ่งโรเบโต้ครับ ค่ะ

ส่วนตัวคุณเองนั้นคิดว่าจังหวะอะไรยากที่สุด

ก็คุณบอกว่าให้เขา ไม่หมายถึงจังหวะแบบเป็นกลองอะ
ตึกตึกตึกตึกตึกใจมันจังหวะแบบไหนลองทำปาก

คุณทำใจดิ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง
บอกบอกได้เลยคุณทำอย่างเงี้ย
คุณใจร้ายมาก

ถามพี่ลุงค่ะ คุณเฟิร์นถามหมายเลขสอง
พี่ลุงค่ะว่า inspire ของพี่ลุงในการที่จะมาเต้นลีลาศเนี่ย
แรงบันดาลใจพี่ ก่อนอื่นเลยนะคะ แบบมีความรู้สึกว่าชุดมันสวยค่ะ
อ่าชุดมันสวยอยากใส่บ้างใช่มันจะพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับที่เบอร์สองครับ จังหวะเพลงเชอร์รี่พิงค์คือจังหวะอะไรครับ
ดาดาดา อะไร ชาชาชาค่ะ

เต้น แต่แดแน่แน่ เฮ้ย แน่แน่แน่แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฮะเดี๋ยว ฮะ เออคุณ อ๋อฮะ เอาตรงนะ เดี๋ยว เรา พี่อ๋อ พี่ อ๋อ

เบอร์เบอร์เบอร์เบอร์สองครับ เบอร์สอง อ๋อ เปิด YouTube ค่ะ เออ ไม่น่าถามเนอะ อันนี้ YouTube

กัชช่าครับ ลุมบ้า สอง สาม ลุมกระทืบค่ะ แซมบ้าสี่ ห้า ซัมบ้า ไจฟ์ พาโซครับ
เบอร์สามครับ จังหวะลีลาศอย่างช้าๆเลยนะห้าจังหวะมีอะไรบ้าง
ช้าๆให้พี่เขาหน่อย มีลาตินครับผม

ถ้าไม่ช้าเดี๋ยวกูจะแทงมึงเนี่ย สี่สี่ โอเคหมดเวลา หมดเวลาแล้วครับ ผมบอกแล้วเวลามันเดินเร็วคุณก็ต้องเร็วหน่อยสามนาทีนี้คุณได้ไปหมดเวลาแล้วโอ้อะไรวะ

ครับ รู้เลยค่ะหนูรู้เลยจากการตอบคำถามมีแค่ท่านเดียวเท่านั้นที่เป็นนักลีลาศของจริงอีกสองท่านคือปลอมค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคุณคิดว่ามีบนนี้เป็นนักลีลาศ โอเคพี่หอยครับ คนเดียวเลยเหรอ คนเดียวเลยค่ะวันนี้ ใช่
ผมบอกเลยเลยนะฮะต้องต้องบอกว่าวันนี้ทีมงานพลาดมากๆที่ส่งสามคนนี้มา
ผมบอกเลยนะฮะสิ่งที่เขาทำไปเบอร์สามก็พยายามมองแบบ
ผมบอกเลยว่าพยายามมองเต้นให้เหมือนสองห้าส่วนคนที่สองก็ดูอึกอึกอักอัก
เบอร์หนึ่งผมก็ว่าเขาน่าจะเป็นจริงแล้วผมรู้เลยว่าเขาเป็นใคร

เขาคือบาริสต้าครับเขาคือคนชงกาแฟเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ลีลาด
เพราะฉะนั้นทั้งสามคนนะครับผมบอกเลยไม่มีใครใช่เลย
ว้าว อ้าวเดี๋ยวคุณรอยกป้ายรอยกป้าย ผมเชื่อเหตุการณ์แบบนี้เคย
คุณโจ๊กโซคูครับ ผมเจอแล้วหนึ่งคน เต้นลีลาด

พร้อมยังคะ ใครคือนักเต้นลีลาตัวจริง

เขาไม่คิดว่ามีไง ไม่มีไม่มี อ๋อ
คุณเดี๋ยวนะคุณหอยคิดว่าไม่มีใครเป็น ไม่มี เลย ไม่มี ไม่มี

คุณเฟิร์นคิดว่านักเต้นลีลาศเป็นหมายเลข

คุณโจ๊กคิดว่าเป็นหมายเลขสองกับหมายเลข

แล้วไม่ได้เป็นบาริสต้าที่ไหนไกลด้วยชงกาแฟอยู่หน้าเอเชียทีคนี่แหละ

รอบนี้ยังไม่เฉลยว่าใครเป็นนักเต้นลีลาศตัว

แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวถามเพิ่มให้เลยให้เขาได้สาธิตนิดนึงนิดนึง

เออ เฮ้ย เอ้ยมา
จะไป จะไป

ช่วงนี้เป็นช่วงจับผิดมหาสนุกครับ

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
ผมจะให้สามท่านไปเต้นให้คุณดูแบบใกล้เลย

บนโต๊ะดูไกลไปมาเต้นบนหัวผมดีกว่า

แต่กติกานะคุณห้ามไปแตะเนื้อต้องตัวเขา

ผมให้คุณสามคนเต้นคู่เขาเลย
ไม่แตะเนื้อต้องตัวแต่ว่าเหน็บตังที่เอวเขาได้ไหม ได้

คุณมีผมเป่านกหวีดปุ๊บคุณเปลี่ยนคู่
คุณจะได้ดูเขาใกล้ๆเลย โอเค

รับผิดชอบกูด้วยรับผิดชอบด้วย
ผมจะให้จังหวะเป็นชัดช่านะ

สองเอ้ยเอ้ย
เปลี่ยนคู่

พี่น้องมิดเต้น

หมุนตัว
เอ้ย มีท่าอื่นไหมมีท่าอื่นไหม
อ้าวโอเค

โอเค เดี๋ยวเชิญปริศนามหาสนุกเราบนเวทีเลยครับ

ไปโรง พยาบาลครับ เดี๋ยวค่ะขอเชิญออกซิเจนให้พี่หอยหน่อยค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะ อาสามท่านเชิญเลยครับ

รู้สึกว่าอาจจะใช่ทั้งสามคนเลยทีนี้

เหมือนเขามีความจริงจังอะไรบางอย่างอยู่

เบอร์หนึ่งกลายเป็นเหมือนที่สุด คุณเฟิร์นนะคุณเฟิร์น ครับ รู้สึกเหมือนกับพี่โจ๊กเลย
ถ้าสามคนนี้ที่เต้นด้วยนะ ที่เต้นได้เต่าถุยสุดคือเบอร์ ค่ะ

แต่ว่าเต้นกับเขามันสุด อ่า

เต้นกับเขารู้สึกว่าถ้าเทียบกับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนี่คือเบอร์สามนี่ไม่ใช่สุด
แต่ว่าเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนี่คือเต้นแบบเป็นสเต็ป
เชื่อได้เลยว่าเขาน่าจะเป็นจริง
คือต้องบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกับสองคนนี้เลย

คือตอนแรกที่ผมบอกว่าไม่มีใครเลยเนี่ย นั่น
เฮ้ย ถอนงอกก่อนดีกว่าข้างๆ

ได้ โกรกทับ โอเค โกร โกรกทับ

มีอยู่หนึ่งท่านที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเต้นได้

เบอร์หนึ่งบาริสต้าชงกาแฟอยู่แถวนี้แหละ แต่

เขาซ้อมมาเขาพยายามจับหลักของลีลาศ
เพราะว่าเอวเอวต้องมาหน้าต้องนิ่งเอวต้องสาย
ผมเชื่อว่า ไหนทำยังไงหน้านิ่งเอวส่าย ฉันฉันฉันฉัน
นั่นไง

ส่วนเบอร์สองผมเชื่อว่าเขาเป็นอาจารย์
ไม่ใช่ฮะเพราะเขาเหมือนแบบ

จับหลักของของลีลาที่คนบอกมาเหมือนกัน ค่ะ

แต่คนที่สามผมบอกเลยว่า

แต่สังเกตพอผมไปมองตาเขา
เขาพยายามหมุนทั้งซ้ายและขวา

แล้วก็เต้นดูดูเหมือนตั้งใจว่าจะให้เห็นว่าเต้นไม่เป็น

เพราะฉะนั้นมีอยู่ท่านหนึ่งที่เป็น

อ่าเตรียมตัวครับจับป้ายเลยครับโอ้ยยากว่ะ
ใครคือ นักเต้นลีลาตัวจริง เอา แล้วเหรอ

คุณเฟิร์นผิดด้านครับ

เป็นหมายเลขสามเหรอ จริงคือไม่จริง มันมันคือการเปรียบเทียบ อะไรของพี่เนี่ยจริงคือไม่จริงแก่แล้วแล้วแล้วเลือนเนี่ยจริงคือไม่จริง
เหมือนแตงกวาเนี่ยฮะ จ โอ้

ไม่ใช่

แตงกวา มันเหมือนแตงกวาที่แบบมัน

เฟิร์นทำไมคุณไม่เลือกเบอร์หนึ่งอะ
อย่างที่บอกเขาเป๊ะเกินไป
เบอร์หนึ่งเนี่ยคือสเต็ปเขามันใช่เลย

ว่าเขาเนี่ยก็มั่นใจจนเกินไปเหมือนกัน

โอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้น

อ๋อคุณคิดว่าเบอร์สามกำลังหลอกๆอยู่

อันนี้อันนี้เอาเอาเอาข้างใน

เรามีชายคนนี้ครับคุณมานิชชาบุตรชิน
หรือคุณต๋องผู้มากับไพ่หนึ่งสำรับ
กับปริศนาที่เราดารามหาสนุกจะต้องทายว่าเขาคือใคร

คุณเฟิร์นคุณเลือกอะไรครับ เซียนล่อนไพ่ครับ

หรือเชื่อพี่โจ๊กโซคู

คุณครับคนเดียวที่ทำให้น้องได้ สามพัน หรือได้ หนึ่งพันห้าร้อย

แม่ น้องทายผิดนะครับ

ตัดแตงกวาโชว์ให้ดูกันเลยนะครับ

เพราะฉะนั้น challenge มหาสนุกรับไป หนึ่งพัน
ห้าร้อย บาท เฮ้ย
เฮ้ย มาเว้ย มาเว้ย

തത്തോം തത്തോം ജനതകത.
เอวเอวเอวเอวเอวเอวเอว ใครคือนักเต้นลีลาตัวจริงก้าวมาข้างหน้าครับ
เอาล่ะกลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้คือช่วงโชว์มหาสนุกครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

นี่เป็นโชว์จากปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่งครับ
บขอบคุณครับเอาหมายเลขหนึ่ง

คนอย่างเงี้ยนะ คือแบบเป็นโชว์พลิ้วๆเลย
มันเป็นยังไงขอดูอีกทีได้ไหมดูเอวอีกทีนะ เอา เอาเอาแบบไหน
หวานหวานหวานหวานแบบหวานหวาน
ตืดตืดผมเห็นมีจังหวะเบิ้ลด้วยตืดตืดตืดตืดตืดตืดตืดตืด ทำไมทำไมถึงสนใจแบบนี้ครับ

แม่เป็นคนอีสานครับ อ๋อคุณแม่เป็นคนอีสาน ก็เลยชอบในศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ใช่ครับ ถ้าต้องเลือก

ระหว่างอันนี้ กับเต้นลีลาศอืม

มหาสนุกหมายเลขสองเลยครับ เฮ้ย

เรียกฝนอะไรอย่างเงี้ย เรียกฝน คุณครูสอนเต้นอันนี้เปล่า เฮ้ย

นอนอยู่นะอ่าตรงบัลลังก์อาอนันตนาคราช มีพระกฤษณะแล้วก็มีพระพระรามค่ะ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานการเต้นหมดเลยนะครับโอเคขอบคุณหมายเลขสองครับขอบคุณครับ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับปริศนามหาสนุกหมายเลขสามเลยครับ

เฮ้ย
โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เจียบเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าหน้าหน้าแบบเนี้ยซีรีส์วายกำลังฮิตเลยนะหน้าแบบเนี้ย หน้าแบบว่าเหมือนจะทรงแบบว่า
ลมลมมันเป็นที่ลม เออลมนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญหมายเลขสามตรงนี้เลยครับโอ้โหเป็นไงอึ้ง เฮ้ยเจ๋ง

อะไรครับขอเป็นความ เป็นแฟร์หมายถึงเป็นแฟร์ เรียกว่าแฟร์ครับ

อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
แบบเห็นเพื่อนเล่นก็เลยเล่นตามอีกที

เอาละในรอบนี้คุณจะต้องเลือกแล้วครับว่าใครคือ นักเต้นลีลาศตัวจริง
เชิญหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเลยครับ
ขอบคุณครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามเลยครับ

ผมว่าเขากำลังซ่อนอะไรเราบางอย่างอยู่ทั้งสามท่านนะฮะ ฮะ
แต่ก็ไม่หลุดรอดสายตาผมอยู่แล้ว

เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยเป็นในเชิงเต้นทั้งคู่
แต่เบอร์สามเนี่ยการแสดงของเขาเนี่ยไม่เต่าถุยนะ

ดูเชื่อว่าเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้จริง
แต่ไม่ได้เป็นในเชิงเต้นเลย

เลยมีความเคลือบแคลงใจนิดนึง โอเค

ผมมองว่าเบอร์สามเนี่ยผมตัดทิ้ง

ตอนที่เขาเต้นเสร็จเนี่ยพระเจ้าทั้งห้าองค์ค่ะ

น่าจะเป็นครูสอนอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นศาสตร์การเต้น

เหลือคนเดียวผมโรเบโต้เนี่ย

มีการเป็นนักเต้นที่สุด
ที่แบบใช้เอวใช้อะไรเมื่อกี้ก็

เอาละรอบนี้เราจะได้รู้กันแล้วครับว่าปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขนี้ใครคือนักเต้นลีลาตัวจริงดารามหาสนุก
สามท่านเตรียมตัวยกป้ายเลยครับมีหนึ่งคนสองคนสามคนหรือไม่มีเลยก็ได้
เหมือนกับคุณเฟิร์นหมายเลขสามเลย

เขาพยายามไม่ให้เราเห็นลายเต้น แต่ผมเผอิญเห็นลายเต้นเขาตอนที่ผมเข้าไปเต้นกับเขา ตาดุจพญา
ผมบอกเลยแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ชงกาแฟ
เบอร์หนึ่งชงกาแฟแน่ๆเพราะว่าเหมือนแบบการเต้นหรือเอวที่เขาพยายามทำให้เป็นหมอแคนที่
เมื่อกี้เอวพยายามเหมือนฝึกใหม่ เอวหวานน่ะเอวหวานไป แล้วอีกคนหนึ่งเบอร์สอง เอวหวาน
เบอร์สองนี่ผมเชื่อว่าเขาเป็นครูอะไรสักวิชา
เห็นเหมือนคุณเฟิร์นเลย เอาละนั่นหมายถึงพี่หอยเบอร์สามพี่เฟิร์นเบอร์สาม ใช่
คุณโจ๊กเบอร์หนึ่งเอาละครับหนึ่งในสามท่านนี้หรือสองในสามท่านนี้หรือสามท่านนี้หรือไม่มีเลย
ใครเป็นนักเต้นลีลาศตัวจริงก้าวข้างหน้าครับ
เอาแล้ว เดินมาเดี๋ยวก็ตกเวทีหรอกครับผม เออลูกก้าวก้าวไปเรื่อย เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ยตื่นเต้น

ใครคือนักเต้นลีลาตัวจริงก้าวมาข้างหน้าครับ
เข้ารอบครับ พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน พักไว้ก่อนหลอกหลอก เขาไม่ได้หลอกเราเลยนะเนี่ยคุณเป็นใครคุณเป็นใครหมายเลขสามแนะนำตัวเลยครับ

หอยกับคนนี้เป็นบาร์เทนเดอร์ไม่ได้ซ่อนอะไรเลย โอเคขอบคุณหมายเลข สามครับ ทีนี้มาดูดีกว่าหมายเลข สองเป็นใคร หมายเลขสอง เชิญครับ แนะนำตัวหน่อยครับ เรื่องของเขาฮะ ร้อนเหรอหมายเลขสอง มาหมายเลขสองเชิญค่ะ

อ่านาฏยศิลป์ไทยและนาฏ ยศิลป์ อินเดียค่ะ จบ ไหม

ทำไมคุณครูถึงหลงไหลและชอบในเรื่องของศาสตร์การเต้นขนาดนี้

คือตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะรู้สึกมีความรู้สึกว่า มันพอตอนเต้นแล้วเรามีความสุข
ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการเต้นของไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นไทยหรือชาติอื่นๆนะคะมันมีความน่าสนใจทุกอย่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าหรือว่าพวกวรรณกรรมต่างๆที่ใช้กับกับการแสดงค่ะ
ถามถามเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมฮะอย่างชุดเนี่ยเรามีเรามีวิธีการเรียกหรือเขามีชื่อเรียกอะไรไหมครับ
โอ้งดงามมากเลยนะครับอ่านี่คือหมายเลขสองครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหมายเลขสองกับหมายเลขสามครับ
ขอบคุณครับอารุณสินคุณค่ะดูด้านนี้เลยครับ
เบียโต้ มาตัวจริงของเรา
ริสต้า เขาไม่ได้หลอกเราเลยเอวเขาหวานดีมากเลยอะ เรื่องของเขา

สวัสดีครับเอ่อชื่อเปโต้ครับ เอ่ออายุยี่สิบสองปี ใช่ก็เป็นนักเต้นเอ่อลีลาศครับผม ค่ะ

เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีครับ ใช่ ไทยอิตาลี

ทำไมถึงหลงไหลการเป็นนักเต้นลีลา
ตอนแรกส่วนตัวเนี่ยตอนแรกไม่ชอบเต้นครับ

สรุปมารู้ตัวว่าตัวเองชอบแข่ง

ชอบแข่งแล้วพอเราก็ฝึกซ้อมเต้นเนี่ยแหละไปแข่ง
ไปมาเราก็ชอบไปในตัวด้วยครับ

ซึ่งตำแหน่งเบาๆเลยของเขาเลยนะครับ
ตำแหน่งเบาๆคุณได้ตำแหน่งอะไรครับ
ถ้าล่าสุดที่ได้เพิ่งได้มานะครับ

นี่คือแชมป์โลกของ เรา ขนลุกเลย อะ
นี่คือเด็กไทยอายุ ยี่สิบสอง เองนะครับ
ฝึกฝนในการเต้นทั้งหมดมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ

หลอกเราเลยนะที่เขา แฟนหน้าอะไรนี่คือไม่ได้ หลอก
ท่าเขาเลยนะที่แบบว่า ที่เขา หมุนแล้ว หน้าเขายังอยู่อะ ขอดูอีกรอบได้ ไหมหมุนแล้วหน้ายังอยู่อะใช่ และเอวเขาก็ หวานจริงเออสะบัดหน้า

ฝึก สมาธิแล้วก็ได้เจอเอ่อเพื่อนๆสังคมอืม

คุณหอยกับคุณเฟิร์นถือว่าตกรอบนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านเข้ารอบไปชิงหนึ่งแสนบาทได้แก่
คุณโจ๊กโซคูล

เปียโต้จะพาเราย้อนยุคกลับไปในยุค หกสิบ
ให้ได้ดูการเต้นลีลาดแบบประยุกต์เลย

สวัสดีครับ

เอาละกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ
รถมหาสนุกนะครับนี่เป็นรอบแจ็คพอตมหาสนุกครับ ช่วงแจ็คพอตม
สนุก ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้า
แจ็คพอตจะต้องเลือก ห้า แผ่นป้ายจาก สิบสอง แผ่นป้ายให้ตรงกับ

สนุกตัวจริงเลือกไว้ แต่จะมีแผ่น

ปิดไปเจอเกมจะหยุดทันทีแต่ถ้า

หนึ่งคู่รับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าตรงกัน ห้า คู่ รับรางวัลแจ็คพอต หนึ่งแสน บาท ยินดีกับคุณโจ๊กโซคูด้วย
เอาละครับสิบสองแผ่นป้ายของเรามีดังนี้ครับ

เบอร์ดี้ตำมั่วเบนเน็ตนี่คือ สิบสองแผ่น

ไปแล้วครับ ถึงตาเปียโตเลือก ผมมี

ผมมีเป็นวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

ไฟล์ไลน์ออกมาเป็น

วัดพระศรีรัตนศาสดาราม

วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ขอบคุณครับ ขอบคุณ

วางตำแหน่งไหนครับคุณเอาตำแหน่งไหนครับ สอง

ขอให้ได้ทั้งห้าแผ่นป้ายเลย
เอาละมาดูแผ่นป้ายที่หนึ่งตรงไม่ตรง

ตรงไม่ตรง ออก มาเป็น โอ้ย ตรงแล้ว ไปทำ

ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนครับ เอาละเปลี่ยนเป็นใบไหนครับคุณใจเย็นๆนะคุณเอาใบไหน เบนเน็ต

มาแล้วนะครับเป็นเบนเน็ตถ้าใบนี้ไม่ตรงคุณ โจ๊กได้สามหมื่นแต่ ถ้า อืม ค่ะ
ใบนี้ตรงคุณโจ๊กได้หมื่นเดียว ตรงไม่ตรง ค่ะ ออกมาเป็น คุณโจ๊กไปเลยสามหมื่น มันรู้สึก รู้สึกดีใจปนอับอายยังไงแบบมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากเลย
เรามาดูไหมว่าอันไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ อะอะ

โฮมี่นะครับสะพานพระรามแปดไฟลาย

วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เอาตามเสียงตะโกนทั้งนั้นเลย
ทีนี้มาดูคอมแพคเบรกที่คุณเปลี่ยนนะครับ

อ๋อเฮ้ยนี่นะ ตรงนะ ตรง
มาดูไทยประกันชีวิตวัดอรุณนะครับ

วัดสะเกตนะ คร่ับ นี อ่า
ดูฝั่งน้อง มิ้ว ดู ฝั่งนี้ทีนี้ดูฝั่งนี้
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ก็สนุกสนานครับเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ
โอ้คุณเป็นคนดวงดีจริงๆนะ สุดๆจริงๆครับผม
ผมไม่คิดว่าคนอย่างคุณจะเปิดไม่ตรงได้เลยอะ โอ้โห อ๋อชอบสร้าง ฮะ ครับเป็นผมเป็นคนชอบสร้างปาฏิหาริย์
ขึ้นเสมอเสมอวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณโจ๊กโซคูลครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับพบกัน ใหม่สัป ขอบคุณครับ ค่ะ
ดาห์หน้ากับรายการรถมหาสนุกนะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับ คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะมาหาคุณมาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
ที่ไหนสนุกที่นั่น เพราะเราคือรายการ